อากาศแห้งเย็นเหมือนกัน
ก็ทำให้เกิดเรื่องของไฟไหม้ได้เหมือนกัน

เขาเกิดไฟไหม้ขึ้นในบ้านของชาวบ้านที่อำเภอธวัชบุรี

ว่าที่ไฟไหม้เนี่ยมาจากไฟฟ้ารัดวงจร

สุดท้ายแล้วเป็นคนไม่หวังดีเข้ามาลอบวางเพลิงในบ้านของเขา
แล้วก็กล้องจับได้ชัดเจนเลย

มือวางเพลิงเนี่ยก่อเหตุกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้
จุดไฟของชาวบ้านอยู่ที่ตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีที่จังหวัด
ร้อยเอ็ด และภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้นี่นี่ซูมไปใกล้ๆก็เห็นหน้าชัดทีเดียวละค่ะ
เป็นผู้ชายร่างกายกำยำสวมกางเกงยีนขายาวเสื้อก็ไม่ใส่
ถือไฟแช็กเข้ามาอยู่ที่มือขวาจุดเข้าไปเลยค่ะที่เสื้อแขวนอยู่ที่ข้างบ้าน ครับ
จุดเสร็จทำไมรู้ไหมคะเดินออกไปหน้าตาเฉยเลย

ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยยังได้ไปวางเพลิงเผาบ้านคนอื่นมาแล้วถึงสามหลัง
แล้วดูสิพอหลังจากเขาทำเสร็จแล้วเนี่ยไฟมันโหมไหม้แบบนี้แหละค่ะ
โอ้โห ลุกไหม้เสียหายหมดเลยอะ ไม่ทันอะไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเป็นบ้านที่เสียหายมากที่สุดคือบ้านหลังนี้แหละค่ะของนางสมจิตเวียงสิมานะคะ
บ้านหลังที่สามที่ผู้ชายคนนี้เข้ามารอบวางเพลิงไฟเนี่ยโหมลุกไหม้วอดไปทั้งหลังเลย
สอบถามเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตอนแรกเข้าใจนะคะว่าอาจจะเกิด ไฟฟ้า ลัดวงจรจนเพื่อนบ้านเนี่ยที่เป็นร้านเสริมสวยเนี่ย เรียกเข้าไป ดูกล้องวงจรปิดเพราะว่าหยังบ่ไป เฮ็ดหลังนั้นเป็นจั่งใด
ถึงเห็นภาพแล้วก็รู้ว่าเอ้ามีคนเข้ามาวางเพลิงบ้านนี่นะดูสิแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ยบ้านไหม้กันหมดเลยแบบนี้นะคะ
แล้วอย่างที่แบบที่บอกไปว่าไม่ได้ทำแค่หลังเดียวเดินจุดไฟเผาบ้านแบบนี้สี่หลังอะค่ะครับ
เจ้าของร้านเสริมสวยบ้านหลังสุดท้ายหลังที่สี่ก็โดนวางเพลิงไปเหมือนกัน แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยก็จับภาพได้
แล้วก็มาเล่าว่าคนร้ายที่จุดไฟเผาเสื้อผ้าที่ร้านเนี่ยได้เข้ามาพังประตูกลางดึก
เขาก็เลยตะโกนถามไปว่าใครผู้ชายคนนั้นตอบมาว่าบอกครับ
บ่อเนี่ยก็ก็ภาษาอีสานก็หมายความ ว่าไม่มีอะไร เออเออบอกครับบอกครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ทำ อ่าเปล่า ครับเปล่าครับ เนี่ย
จากนั้นก็หนีไปเลยนะคะ แล้วก็มีคนตะโกนร้องบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ ทีนี้พอมาดูอ้าวไฟไหม้ก็เลยรีบมาดับไฟนะคะ ก็เลยโชคดีเนี่ยดับได้ทันไม่ได้ลุกลาม
ไปมากกว่านั้น เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยเป็นพวกก่อกวนมากกว่าค่ะเพราะว่าทุกคนไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครเลยตอนนี้ชาวบ้านเอากล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจแล้วนะคะ ครับ
จะติดตามตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อยไปทำแบบนี้ทำไมคะ